วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุสะเทือนขวัญนะครับ
มีเหตุการณ์เศร้าสลดเกี่ยวกับพิษรักแรงหึงถึงสองคดีในวันนี้นะครับ
คดีแรกเหตุเกิดย่านพุทธมนตรครับ
ภาพวงจรปิดจับภาพวินาทีที่หญิงสาวคนหนึ่งในชุดนักศึกษา
ถูกแฟนเก่าใช้ปืนจ่อยิงที่ศีรษะจนเสียชีวิตคาที่
ส่วนอีกเหตุการณ์นะครับเกิดขึ้นที่กลางตลาดมีนบุรี
ชายหนุ่มไปจ่อยิงแฟนสาวก่อนจะยิงตัวตามนะครับ
เราไปประมวลเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากรายงานครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณหน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ย่านพุทธมณฑลสายสี่จับวินาทีที่นายภัคพงศ์จิตตารมอายุ ยี่สิบสี่ ปี
กำลังเอาปืนเจาะยิงนางสาวนัชริยาทาประจิตอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏแห่งหนึ่งล้มลงเสียชีวิตทันที
ก่อนที่จะเดินไปนั่งลงข้างศพแล้วเอาปืนเจาะยิงตัวเอง
หวังตายตามคนรักท่ามกลางความตกใจของเพื่อนสาวที่ยืนอยู่ข้างๆ
ถือเป็นโศกนาฏกรรมอันสุดสะเทือนใจคดีแรกของวันนี้
กลับไปก่อนเกิดเหตุสลดผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่า
ผู้ตายและเพื่อนกำลังเดินออกจากหอพักเพื่อขึ้นรถไปมหาวิทยาลัย
ซึ่งขณะที่กำลังเดินมาภายในซอยใกล้ที่เกิดเหตุ
นายพักขพงศ์ซึ่งเป็นแฟนเก่าผู้ตายได้มานั่งรอดักข้างทาง
เพื่อเจรจาง้อขอคืนดี
แต่ผู้ตายไม่ยอมคุยด้วยและมีท่าทีเมินเฉย
ทำให้นายพักขพงศ์โมโหคว้าปืนที่ถือเตรียมไว้ยิงใส่จนล้มลงทันที
ส่วนนายพักขพงศ์ได้เดินไปข้างผู้ตายและนอนกอด
พร้อมใช้ปืนกระบอกเดียวกันจ่อคางยิงใส่ตัวเอง

ขณะนี้อาการบาดเจ็บสาหัส
เรียนมันเหนื่อยแต่คนส่งเรียนเหนื่อยกว่า
อีกนิดเดียวนะรอหนูนะ
เป็นข้อความสุดท้ายที่นางสาวนัชริยา
โพสต์โซเชียลถึงพ่อและแม่ พร้อมรูปลองสวมชุดครุย เนื่องจากเธอใกล้สำเร็จการศึกษา และอีกสองเดือนจะเข้า
ความรักในครั้งนี้ทำให้เธอไม่ได้มีโอกาสทำความฝันให้เป็นจริงตลอดไป
อีกหนึ่งคดีสลดเกิดขึ้นกลางตลาดใหม่มีนบุรี
เมื่อนายกัณฑพรพงชัยอิน
ก่อเหตุยิงนางสาวสอนสวรรค์ฉลาดธัญกิจ
หรือน้องเอิญอายุสิบแปดปี
โดยมีพลเมืองดีช่วยกันนำส่งโรงพยาบาลนวมินทร์

นางสาวสุพรรณสาสิทธิราชผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่า
ฝ่ายหญิงเป็นลูกจ้างร้านเสื้อผ้าแห่งหนึ่งในตลาด
ขณะที่ฝ่ายหญิงกำลังเดินไปเปิดร้าน
ฝ่ายชายได้เดินเข้าไปพูดคุยกันในร้าน

จากนั้นฝ่ายชายได้ชักปืนจ่อยิงจำนวนสองนัดจนล้มลง
และใช้ปืนกระบอกเดียวกันจ่อยิงตัวเองเข้าที่กลางหน้าอกหวังตายตามไปด้วย
ท่ามกลางประชาชนที่กำลังจับจ่ายใช้สอยอยู่ที่บริเวณตลาดใหม่มีนบุรี
ส่วนปมเหตุในครั้งนี้ฝ่ายหญิงบอกว่า
ถูกฝ่ายชายทำร้ายร่างกายบ่อยครั้ง
ทนอยู่ด้วยกันไม่ได้และเลิกลากันไป
โดยตลอดเวลาฝ่ายชายตามมาง้อเรื่อยแต่ไม่ยอมกลับไป
จนมาวันนี้ฝ่ายชายได้มาง้ออีกแต่ไม่เป็นผลสำเร็จ
ถือเป็นสองเหตุโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นภายในวันเดียว
เอาไว้เตือนใจว่าเพียงอารมณ์ชั่ววูบก็อาจจะสร้างความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ได้ ข่าวไทยรัฐทีวี